มีข่าวดีมาให้สำหรับคนใช้รถที่เติมน้ำมันดีเซลอีกแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าล่าสุดคณะกรรมการกบนนั้นมีมติให้ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีก ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นการปรับลดในรอบที่สามแล้วครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายวิศักดิ์วัฒนศัพท์นะครับนั่นเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบอกนะครับว่า
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบนนั้น
ก็เห็นชอบให้ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีก ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรครับ
ส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลจะไปอยู่ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
โดยราคาขายปลีกดีเซลนั้นก็ราคานี้นะครับนะฮะจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เป็นต้นไป
ก็ถือว่าเป็นการปรับลดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็นับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์นั้นปรับลงไปสองครั้งรวมหนึ่งบาทต่อลิตรนะครับ
สาเหตุที่ปรับลงได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยราคาน้ำมันเชื้อเพลิงตลาดโลกนั้น
ปรับตัวลดลงโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลครับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมนั้น
ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลค่าเฉลี่ยนะครับในเดือนมกราคมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
เดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งร้อยสามจุดหกหนึ่ง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
แล้วก็ในรอบของ หนึ่ง ถึง สิบห้า มีนาคมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสองหนึ่ง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลก็ปรับลดลงมาเรื่อยๆครับ
ประกอบกับที่มีมติคอรมอล่าสุดนะครับที่เห็นชอบขยายระยะเวลาในการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละ ห้า บาทออกไปอีก สอง เดือน
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนะฮะแล้วก็สถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นเริ่มดีขึ้นติดลบต่ำกว่าหลักแสนล้านบาท
ทั้งหมดทั้งมวลจึงเห็นควรให้ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเพื่อประชาชนนะครับนอกจากเป็นการประคับประคองเรื่องของค่าครองชีพแล้วก็ยังมีส่วนช่วยนะฮะไม่ให้ราคาน้ำมันดีเซลนั้นสูงขึ้นจนเป็นอุปสรรคต่อการขนส่งต่างๆรวมทั้งเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับ